คุณปุ้ยไม่ต้องเอาลอตเตอรี่ไปแลกแล้วสิเนี่ย

ฉันถือคติผู้หญิงอย่าหยุดหวย

แต่ถ้าเกิดใครไม่ถูกมีของมาปลอบใจนะคะ
แต่ว่าคุณต้องเดินทางไปที่จังหวัดพิศนุโลกนะคะ
ใครที่ไม่ถูกรางวัลเจ้าของฟาร์มเลี้ยงไก่เข้าใจดีค่ะ
เขาให้แลกนะคะนำลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลนี่แหละค่ะ
แลกไข่ไก่ได้หนึ่งฟองเขามีเงื่อนไขเงื่อนไขไม่ซับซ้อน

ชาวบ้านค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ต่างนำลอตเตอรี่เนี่ยแหละค่ะ
แลกไข่ไก่ที่ร้านพิศนุโลกฟาร์มเขตเทศบาลนครพิศนุโลก
หลังจากที่เจ้าของร้านเขาไปโพสต์เฟซบุ๊ก
เชิญชวนนักเสี่ยงโชคที่ไม่ถูกรางวัล
ให้นำลอตเตอรี่นี่แหละไปแลกไข่ไก่ได้

แต่จำกัดนะคะ หนึ่งคนต้องไม่เกินห้าฟอง ว่า

เพราะฉะนั้นคุณได้ไม่เกินห้าใบ

เงื่อนไขอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกคือไม่ซับซ้อนค่ะ
แค่คุณผู้ชมนะคะนำลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกหวยเนี่ยนะคะ
คู่มาแลกไข่ไก่ได้๑ฟอง
แต่จำนวนจำกัดคือแลกได้ไม่เกินห้าฟองต่อหนึ่งคนเท่านั้น
หรือไม่ก็อีกวิธีหนึ่งก็คือนำลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลเนี่ยนะคะ
ไปเป็นส่วนลดไข่ไก่สิบบาทต่อหนึ่งแผง
อันนี้ไม่มีจำนวนจำกัด

เจ้าของร้านบอกว่าช่วงนี้ปิดเทอมก็อยากให้ผู้ปกครอง
ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายเด็ก
จะได้มีไข่กินแม้พ่อแม่ไม่ถูกรางวัล

ไม่ใช่พ่อแม่เอาเงินไปซื้อลอตเตอรี่หมดแล้วไม่มีเงินซื้อไข่ให้ลูกไง

นี่ไงไข่วันละฟองวันละฟองวันละฟอง นะโปรตีนล้วนๆเลยนะคะ ครับ
ขณะเดียวกันก็ยังเป็นการกระตุ้นการขาย
แล้วก็คืนกำไรให้กับลูกค้าอีกด้วยค่ะ

เดี๋ยวถ้าได้ผลตอบรับดีเนี่ยก็ว่าจะทำทุกงวดนะคะ
ช่วงระยะเวลาปิดเทอมสองสามเดือนนี้ค่ะ
ปกติก็จะให้ก็ตั้งแต่เที่ยงวันที่สิบหก
ก็แจ้งเลยค่ะว่าใครไม่ถูกหวยแวะมาแลกได้เลย
แล้วก็จะมีวันที่สิบเจ็ดอีกครึ่งวันให้ตรวจ
ใช่ค่ะก็ประมาณนั้น เดี๋ยวดูผลตอบรับก่อนนะคะ
บางคนบ้านไกลถ้าไม่ทันอาจจะขยายเวลางวดหน้า
โอ้โหมีขยายเวลาด้วย

เอาสิเอาสิเป็นแบบนี้แล้ว

ว่าลูกค้าต่างชอบอกชอบใจแน่นอนค่ะ

กลายเป็นเศษกระดาษแค่หนึ่งใบ
ตอนนี้มีค่านำมาแลกไข่ไก่ได้

ค่ะแต่ว่าบางคนเขาเอาพวกลอตเตอรี่พวกนี้ไปประดิษฐ์ไงคุณ
ทำไปเป็นดอกไม้ตั้งไว้ให้สวยงาม

กินลอตเตอรี่ ฟังเสียงลูกค้าหน่อยฮะ
เขาทำบุญได้ดีมากอะค่ะ

คนจนซื้อหวยไม่ถูกแล้วก็มา
แลกให้เอาลอตเตอรี่มาแลกอะค่ะ
ก็ให้เขาโชคดีเนอะให้ร่ำรวย
เห็นไหมก็ได้รับพรกลับไปด้วยนะฮะ

แล้วหลายคนตั้งคำถามว่าลอตเตอรี่ที่เจ้าของร้านเนี่ย
เขาเอามาแลกกับไข่ไก่เขานำไปไหน
ไปทำอะไรต่อคือปกติเนี่ยเราจะใช้กระดาษหนังสือพิมพ์
รองไข่ไก่เวลาที่จะส่งให้กับลูกค้าใช่ไหม
ก็เอานำลอตเตอรี่ที่ไม่ได้ใช้นี่แหละมา
มาทำหน้าที่แทนหนังสือพิมพ์รองไข่ไก่
ปลาเขาที่ตัดเป็นเส้นใช่ไหม

แต่เมื่อกี้ผมเห็นผู้สื่อข่าวของเราแหมก็ถ่ายจริงเลย

สามหกเนี่ย อ้าวแล้วคุณก็พูดจริงเลยเนี่ยสองสามหกเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่างวดหน้าเนี่ยสองสามหก
คุณผู้ชมคะสำนักสืบเชื่อหรือไม่เชื่อ